สกายเดอร์เฟสค่ะของหมากแล้วก็คิมค่ะ
วันก่อนไปเจอนะคะก็ต้องเคลียร์กันนิดนึงนะคะ

หนูอะยังได้เจอหมากอยู่หรือเปล่า
สองมือหรือหนูมีมือที่สามด้วยค่ะลูกค่ะ
ไม่ไว้วางใจนางว่างั้นเถอะนะคะ

ข่าวพี่หมากยังมีข่าวอยู่อีกเหรอ
ก็ไม่มีอะไรตอนนี้ไม่ได้เจอ
ไม่ยังไม่ได้ร่วมงานกันอีกนะคะ

ไม่มีนี่อยากเห็นเหมือนกันว่าภาพมันเป็นยังไง

ตีเยอะกว่า แต่อันนี้ก็โอเคแต่เราไม่ได้สนใจไม่ได้ไปโฟกัสสเปคก็
ขอให้แบบอยากได้สูงสูงหน่อยขาวตีน่ารักนิสัยดี เอา
เป๊กทำไมมันแบบว่าสูงหล่อค่ะแบบตี
หล่อมันแบบปารินยังไงไม่รู้ ปารินขาวตีหล่อเหรอ
ก็ได้อยู่นะแต่ถ้าว่าไม่เอาก็ได้นะคะจริงแล้วก็มาก็ได้
ณเดชน์ก็ได้เนาะพี่เวียก็ได้เนาะตอนนี้

แล้วก็มีความสามารถด้วยแต่ว่าก็นะเลือกที่จะไม่มีข่าวกับคนที่เขามีแฟน